คุณผู้ชมค่ะมาที่สกู๊ปพิเศษของเราบ้างค่ะวงการบันเทิงเนี่ยหลายครอบครัวนะคะก็มีทายาทมาให้พวกเราได้ชื่นชมกันนะคะให้เป็น เอฟ ซี ตามคุณพ่อคุณแม่ไปนะคะก็โดนใจพี่ๆแฟนคลับเหลือเกิน
วันนี้ค่ะเราก็เลยรวบรวมนะ ครอบครัวสุดน่ารักที่เขามีกิจกรรมน่ารักน่ารักเข้าไปอีกนะ ติดตามกันได้เลยนะคุณผู้ชมค่ะ กับรายการพิเศษฉบับนี้ค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ครอบครัวแรกที่หลายคนขอสมัครเป็นแฟนตัวยงก็ต้องยกให้กับน้องทีน้องพีลูกชายฝาแฝดของคุณพ่อบีมและคุณแม่ออย
ทะลุหนึ่งล้านคนภายในเวลาไม่นานค่ะ
ซึ่งถ้าถามความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วนั้น
บอกเลยว่ามีแต่ความประทับใจ
ที่หลายคนชื่นชอบครอบครัวของเขา
ถึงขั้นที่เรียกได้ว่านี่คือสิ่งเยียวยาหัวใจเลยล่ะค่ะ
อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากที่แบบรักแล้วก็เอ็นดูเด็กนะครับผม
ดีใจเวลาที่แบบว่ามีคนเขียนเข้ามาบอกว่าคือดูแล้วแบบหายเครียดกับชีวิตมากเลย
เขาเข้ามาขอบคุณว่าบางทีเขาเครียดจากงาน

การได้ดูคลิปมันทำให้เขาแบบได้ผ่อนคลาย
แล้วก็อาการซึมเศร้าเขามันดีขึ้น
ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวที่กำลังจะเติบโตขึ้นอีกขั้นในเร็วนี้
อย่างครอบครัวของลีเดียสรรรัสและแมททิวดีน
กับลูกน้อยสุดน่ารักทั้งสองคนน้องดีแลนด์และน้องเดมี
บ้านนี้เขามีคอนเทนต์ให้ได้ติดตามในช่องยูทูป
ใช้ชื่อว่าลีเดียสรรรัฐดีน
คนติดตามมากมายหลากหลาย
รวมทั้งรายการทำอาหารตามแบบฉบับของเด็กน้อยทั้งสอง
จนเกิดเป็นตำนานเดบี้เคลือบช็อกโกแลตก็มีให้เห็นกันมาแล้วค่ะ
หรือจะเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวแบบยกครอบครัว
ก็เรียกยอดการติดตามได้ไม่น้อยเลยทีเดียว
เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของบ้านนี้เน้นความชิว
ลูกอยากทำอะไรคุณพ่อคุณแม่ก็เปิดโอกาส
ให้ได้โชว์พลังกันเต็มที่
ปิดท้ายกันที่ครอบครัวสายหาของคุณพ่อ
อารมณ์ดีอย่างตั๊กบริบูรณ์ที่ขอเป็นป๊าดันลูกสาวคนเก่งน้องบิลีฟ
เข้าสู่วงการยูทูปเบอร์แบบเต็มตัว
แล้วก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าบ้านนี้เขาเดินสายความฮามาแบบไม่หลุดธีมจริง
เพราะแต่ละคอนเทนต์ที่ปล่อยออกมาทางช่องยูทูปบริบูรณ์แฟมิลี่
ตอนนี้ยอดผู้ติดตามเกือบสองล้านคน
มีแต่เรื่องราวที่สร้างรอยยิ้มได้เป็นอย่างดี
เรียกได้ว่าเป็นอาหารใจให้กับผู้ชมได้ไม่น้อย
เพราะแค่ได้เห็นหน้าของสองพ่อลูกคู่นี้
ว่าต้องมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกลับไปอย่างแน่นอน
ไม่แปลกใจเลยว่ายอดผู้ติดตามที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันนั้น
แบบเต็มร้อยให้กับครอบครัวนี้ไปได้เลยค่ะ